เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวอยากจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่ง

เพราะว่าอะไรคะเธอขี่ย้อนสอนมาในถนนที่มีสี่เลน
แล้วเธอย้อนมาอยู่ตรงระหว่างเลนส์สองกับเลนสามอะค่ะ
ทำให้มอเตอร์ไซค์ของเธอไปชนกับรถกระบะ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ค่ะ
จังหวะนี้เลยคุณผู้ชมโซเชียลเขาแชร์คลิปนี้กันเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมา

เลนสองเลนสามแบบนี้จังหวะนี้เห็นไหมคะ

แล้วไปชนกับกระบะก่อนก่อนที่รถมอเตอร์ไซค์ของเธอจะล้มลง
แล้วรถที่บรรทุกของเนี่ยที่หลังคาสูงคันข้างหลังเนี่ย

เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยพลเมืองดีก็ช่วยนำผู้หญิงคนนี้
ส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่าย
บริเวณไฟแดงหน้าพระรานที่จังหวัดสระบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้หลังจากที่เธอล้มแล้วเนี่ย

ทีมข่าวก็ติดต่อไปยังสพหน้าพระราน
ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้ก็คือนางนิตยาอยู่หาดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ตอนนี้เธอยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนรถกระบะคันที่เฉียวชน
ก็คือคนขับคือนายสมนึกชื่นชีพอายุหกสิบสี่ปี

หญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาจริง

แล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่ามีกลิ่นเหล้าติดตัวทางผู้หญิง
ทีนี้ตำรวจก็จะต้องสอบต่อไปนี่แหละค่ะ
ว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการมืนเมาสุราขณะขับรถด้วยหรือไม่
ถึงขี่ย้อนสอนมานี่โอ้โหโผล่มากลางถนนแบบนี้เลยนะคะ